งูสองตัวไม่แน่ใจว่าเกี้ยวกันหรือเปล่า
เหมือนแบบพันๆกันอยู่เต้นๆกันอยู่คุณผู้ชมลองดูหน่อยฮะ หัวเขียวข่าวเด็ดข่าวแรกนี่เลยงูสองตัวคุณผู้ชมลองดูฮะโรม รันพันตัวกันอยู่ในคูน้ำในทุ่งนาครับ ตัวใหญ่ด้วยฮะเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
เขาทำอะไรกันนะเพิ่งเคยเห็นเลยนี่กลางทุ่งกลางนากันเลยนะ
ไม่กลัวคนเห็นกันเหรอหลายคนก็บอกว่าอ๋องูน่าจะเกี้ยวกันแหละกำลังจะผสมพันธุ์หรือเปล่า
บางคนก็มาแก้มาแก้บอกว่าอันนั้นเข้าใจผิดแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวกัน
แต่ ไอ้ที่เห็นงูตัวผู้สองตัวกำลังต่อสู้กันแย่งชิงงูตัวเมียในฤดู ผสมพันธุ์นั่นเอง อืม
เพราะถ้างูเกี้ยวกันมันจะม้วนรัดพันกันมากกว่านี้
แต่งูสองตัวนี้มันดูเหมือนแย่งกันเหมือนแข่งกันอยู่ครับ
แล้วก็เป็นงูสิงหางลายไม่มีพิษ มีคนคิดแหวกครับอันนี้สายฉีกเลย
ถามหาตัวเลขมันซะเลยในเมื่ออยู่กลางทุ่งนาแล้วจะหาตัวเลขอะไรดี
แต่เห็นเจ้าของคลิปอยู่บนรถอ้าวงั้นถามทะเบียนรถพี่ก็แล้วกัน
ทะเบียนอะไรอะ เจ้าของคลิปมาตอบให้ด้วยนะครับ
ลองดูกันนะฮะ ค่ะ